ซื้อตั๋วเครื่องบินราคาถูกแบบไม่โดนลอยแพต้องทำยังไง
เคยไหม จะจองตั๋วเครื่องบินแต่ละทีมีช่องทางให้เลือกมากมายจนตาลาย
บางทีพอเข้าไปเช็คราคาดูดีๆ ก็โดนบวกค่าบริการต่างๆซะจนแพงกว่าที่โฆษณาไว้
ถ้างั้นเราลองย้อนกลับมาตั้งหลักก่อนออกบิน ด้วยวิธีการซื้อตั๋วแบบสุดคุ้ม
โดยเราได้คิดค้นสูตรการหาตั๋วราคาถูก เพื่อให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านได้ท่องจำและลองนำไปใช้
เรามาเริ่มท่องไปพร้อมๆกันดีกว่า
จองก่อน สิบเก้า สัปดาห์ หรือหย่าให้ช้ากว่า สาม อาทิตย์
จองต้นสัปดาห์สักนิด แล้วชีวิตจะมีเงินเหลือ
ถ้าดันจองสุดสัปดาห์ แพงนักหนาต้องเก็บตังเผื่อ
เมกาต้องไปกุมภาฮ่องกงมิถุนาเขาว่าถูกดี
ออสเตรเลียจะไปทั้งทีพฤษภาไหมพี่ถูกดีนักหนา
อังกฤษต้องไปตุลารู้ไว้ใช่ว่าตั๋วถูกต้องมา
ญี่ปุ่นเกาหลีพฤศจิกาฝรั่งเศสด้วยนะรู้จำจงดี
ท่องจำกันไว้ เวลาซื้อตั๋วจะได้ขึ้นเครื่องบิน ไม่ใช่ไปลอยแพนะครับ